หลังจากมาตรการพักชำระหนี้ของแบงค์ชาติหมดลงไปแล้วครับ
ออกมาเทขายมากที่สุดเป็นประวัติการในปีนี้ครับ
นายธรัชพรเตชะกิจขจรกรรมการผู้จัดการบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด
หรือว่าบสเขาคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า
ที่อยู่ในระบบของสถาบันการเงินก็มีแนวทางเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
และจะสูงถึงประมาณนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านบาทสูงที่สุดเป็นประวัติการ
สูงกว่าช่วงก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำไปนะครับ
ตอนนั้นก็มีการออกมาขายประมาณหนึ่งแสนล้านบาท
สาเหตุที่ต้องมีการออกมาขายแบบนี้เพราะมันเกิดหนี้เสียเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่ามาตรการการพักชำระหนี้ของแบงค์ชาติ
แล้วก็มาตรการการพักหนี้ของธนาคารต่างที่มีผลกระทบจากโควิดหมดลงไปแล้วครับ
จำเป็นต้องระบายออกมามากในปีนี้ครับ
ส่วนเรื่องของปากท้องมีหนึ่งเรื่องต้องมาแจ้งคุณผู้ชมนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาออกมาระบุแบบนี้ครับว่า
เกลือปีนี้ราคาปรับสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
โดยเกลือขาวจากที่ขายอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทต่อเกวียนปรับขึ้นเป็น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเกวียนครับ
เกลือ ส่วนเกลือกลางแล้วก็เกลือเหมายุ้งนะฮะจากที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาทเพิ่มเป็น สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อเกวียนก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าการปรับขึ้นแบบนี้
ที่เป็นคนทำเกลือได้ประโยชน์แต่ประชาชนหรือว่าอุตสาหกรรมใช้เกลือมากอาจจะต้องควักเงินจ่ายเพิ่มนะครับ